รักที่สุดหัวใจค่ะ

เวลาไม่มีเงินไม่มีอะไรเขาก็จะบ่น
บอกว่าทำไมไม่มีงานจ้างร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเนี่ย

เราไม่ไม่ไม่คิดว่าเราจะต้องมุ่งมุ่งหวัง
ให้มันต้องได้เป็นเงินเป็นก้อนใหญ่
แต่มุ่งหวังให้ลูกต่อสู้ในชีวิตข้างหน้าได้
แม้ วันข้างหน้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว
ลูกต้องเลี้ยงน้องได้ต้องช่วยเหลือในครอบครัว
เหยียบย่องเยื้องยางจำหางเมืองแม่ยา ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วความสุขมาหาคุณผู้ชมแล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แน่นอนครับเวลาดีเลยนะครับ
นาฬิกาหกโมงตรงหลังเคารพทงชาติ

ไหนร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงสนุกสนานต่อเนื่องกับความกระตันอยู่ของเด็กนะครับ
ในตอนพิเศษที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ไม่ว่าจะเป็นนักสู้รุ่นไหนค่ะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋ว
ร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับเลยค่ะหนึ่ง ล้าน บาทหนึ่งล้าน บาทครับ
เรามาแจกหนึ่งล้านบาทกันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ
อะไรจะดีไปกว่าการนั่งชมทีวีนะครับ
ก็นอกจากจะอบอุ่นแล้วนะคะดูแล้วก็จะได้เห็นคุณภาพชีวิต
ของคนในประเทศเราที่ต้องสู้กันอย่างสุดกำลังเลยทีเดียว
บางคนแบบดูแล้วกำลังท้อในชีวิตของตัวเอง
พอดูปุ๊บรู้สึกโอ้โหได้พลังเลยแบบเราว่าแย่แล้ว
ก็มีคนที่แบบหนักกว่าเราอีกทำให้เราได้มีพลังลุกขึ้นสู้ฮึดสู้
เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันที่มาในรายการของเราแต่ละคนนะคะ
ถึงจะอยู่ในสภาวะลำบากแต่ว่าไม่เคยย่อท้อค่ะ
สู้ทุกคนไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สู้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
เหมือนน้องที่เราให้ดูภาพชีวิตไปแล้วครั้งที่แล้ว
วันนี้มาตอกย้ำการสู้ของน้องกันอีกครั้งหนึ่งไปชมภาพชีวิตกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภทา นามสกุลศรีสุพรรณค่ะ
ชื่อเล่นกิ่งค่ะ บ้านอยู่ที่อำเภอทับพ้อจังหวัดพิจิตรค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่เป็นบ้านเช่าค่ะ อยู่กันทั้งหมด ห้า คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีหนูแล้วก็น้องสาวอีกสองคนค่ะ
พ่อเป็นช่างทำงานก่อสร้างค่ะพ่อก็จะทำตอกหมุดตั้งเสาใส่ไม้
ใครเขาใช้แบกหามทำทุกอย่างเลยค่ะ
แม่เป็นกรรมกรค่ะ ผสมปูน ขนปูน ขนอิฐ ขนทรายค่ะ

เรียบร้อยแล้วก็ชอบช่วยเหลือพ่อแม่
กระตันยูไม่เคยที่จะดื้อรั้นให้พ่อแม่เห็นเลย
ไม่เคยเที่ยวไม่เคยอะไรแม่กับพ่อไปทำงานไกลกลับมา
ก็ไม่มีใครดูน้องเขาก็ต้องอยู่กับน้องไม่ได้ปล่อยไปไหน
เขาไม่เคยบ่นว่าน้อยใจว่าสภาพจนหรืออะไร
เขามีแต่บ่นน้อยใจว่าหนูจะหาทางยังไงช่วยเหลือพ่อแม่ ให้ได้มากกว่านี้
หนูสงสารพ่อมากที่สุดค่ะเพราะว่าพ่อเขาไม่ค่อยสบายค่ะ
เขาเคยเป็นปอดเป็นวัณโรค
ตอนเด็กๆเคยเห็นเขาไอออกมาเป็นเลือดเยอะมากเลยค่ะ
ผมทำงานก่อสร้างมาทั้งชีวิตสามสิบกว่าปี
เจอพวกสีพวกฝุ่นต่างเข้าไปในจมูกคือเราไม่ได้ปิดผ้า
พอสะสมขึ้นสิบปีมั่งยี่สิบปีมั่งมันมาเกิดอาการ
น้ำมันพุ่งออกมาเป็นเลือดออกมาเป็นริ่มเลย
ของมันจะแข็งเป็นตะคิวแล้วต้องพยายามคือไม่ให้มันเป็นตะคิว
คือคนที่เป็นถ้าไม่รู้จริงจะเสียชีวิตทันที
ทรมานครับแต่ว่าต้องสู้สู้เพื่อครอบครัว
คือทุกคนไม่อยากให้รู้ว่าจะเก็บหรือว่าเราทนไม่ได้
คือเขาเห็นเมื่อเราออกอ้วกออกมาแล้วเป็นริ่มเป็นริ่มเป็นริ่ม
อาการหนักสุดก็คือสี่เดือนทำงานไม่ได้เลย
คือมันจะออกมาตลอดหมอตรวจแรกคือเป็นระยะ
ค่อนข้างที่จะหายากเขาบอกให้ทางบ้านต้องทำใจ
เวลาพ่อน้องกิ่งเขาไอเขาก็อายออกมาเป็นกระโถน

บางทีเขาทนไม่ได้แต่เขาไม่บ่นให้เราฟัง
เขากลัวลูกเขาเสียใจ
จากไม่ไหวจริงก็จะพูดกับแม่
เลยบอกทำไม่ไหวก็หยุดอยู่บ้านไปไม่ต้องไปทำ
แต่เขาก็ไม่หยุดหรอกเขาก็ไป
ก็บอกถ้าหยุดอีกคนจะลูกเจ้าที่ไหนกิน
น้องกิ่งเขาก็กลัวว่าพอเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน
เขาก็เลยต้องดินหลนหามารักษาพ่อเขา
หนูก็เลยตัดสินใจไปช่วยพ่อทำงานค่ะ
เพื่อจะได้เบาแรงแล้วก็เพิ่มรายได้ของบ้านมาอีกค่ะ

ถ้าวันไหนไม่มีการบ้านหรือว่าว่างจริงๆค่ะ
หนูก็จะไปช่วยขนอิฐไปช่วยผสมปูนไปช่วยขนไม้ค่ะ

เหนื่อยค่ะ แต่ก็ต้องทำค่ะ
เพราะว่าที่บ้านจะได้มีตังค์กินค่ะ
แล้วก็จะได้ช่วยพ่ออีกแรงหนึ่งค่ะ

บางวันพ่อไม่มีงานหรือว่าพ่อไม่มีเงิน
พ่อก็ต้องไปเก็บผักบุ้งมากินค่ะ
เหมือนว่าเป็นความเคยชินมาแล้วค่ะ
เพราะว่าก็ทำอย่างนี้กันมาตลอดค่ะ
นอกจากหนูจะช่วยพ่อแม่ทำงานก่อสร้างแล้วนะคะ
หนูเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากๆค่ะ
ก็จะหาเวทีประกวดไปเรื่อยค่ะ
เวลาไปประกวดหนูก็จะมีเสื้อเก่งอยู่สองตัวค่ะ
ก็คือจะเป็นเสื้อที่เขาให้มาค่ะ
มีสีดำกับสีกรมค่ะ
เป็นเสื้อของนักร้องคล้ายๆเสื้อสูทเฉยๆ

มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่บ้านคือไม่มีเงินติดบ้านเลย

หนูก็เลยตัดสินใจคือขึ้นเวทีประกวดเลยค่ะ
ตอนนั้นหนูคิดว่าคืออย่างน้อยได้แค่ชมเชยก็ดีใจแล้วค่ะ
สุดท้ายผลปรากฏมาคือไม่ได้คิดไว้เลยว่า

แล้วก็ยังเปลืองค่ารถไปอีก
เปลืองค่าน้ำมันเสียเวลาพ่อทำงานอีกค่ะ
ได้แต่โทษตัวเองว่าทำไมแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
มีช่วงนึงที่คือถอดใจจากการร้องเพลงไปเลยค่ะ
มีวันหนึ่งค่ะหนูก็เลยคิดว่า
อย่าเอาความผิดพลาดของตัวเอง
มาสบประมาทตัวเองหรือว่าบั่นทอนความคิดของตัวเองเลยดีกว่า
เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวก็ได้

หนูก็เลยลุกขึ้นมาประกวดอีกครั้งค่ะ
วันนี้ที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็คือ
หนึ่งคือนำเงินเป็นทุนการศึกษาค่ะ

ส่วนที่เหลือก็จะเอาไว้รักษาพ่อค่ะ
หนูจะใช้เสียงของหนูแล้วก็แรงกายของหนูดูแลทุกคนในบ้านค่ะ
เพื่อให้ทุกคนในบ้านมีกินไม่ต้องอดอดอยากอยากอย่างที่ผ่านมาค่ะ

สู้ด้วยกำลังสู้ด้วยน้ำเสียง
เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวที่ยากจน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

เพราะว่าลูกสามารถเดินในสังคมได้
เราไม่ไม่คิดว่าเราจะต้องมุ่งหวังให้มันต้องได้เป็นเงินเป็นก้อนใหญ่
แต่มุ่งหวังให้ลูกต่อสู้ในชีวิตข้างหน้าได้

อยากเรียนจบเร็วแล้วก็ อยากมีเงิน มาแบบเลี้ยงดูน้อง
พ่อกับแม่ให้แบบ สบายกว่านี้

คือถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่ไม่มีงาน
บางทีหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีงาน
แต่คือแบบเขาขี่รถกลับบ้านมาเห็น
แค่เห็นถุงผักบุ้งก็คือรู้แล้วว่าไม่มีงาน
ก็คือน่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน

เอาผักบุ้งใส่กระทะผัดเสร็จหนึ่งชาม

ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นแล้วก็ สงสาร เขาอะค่ะ
คือเห็นผักบุ้งคือต้องต้องกินตรงนี้นะต้องกินอย่างนี้นะ
ฝันเคยนึกเวลาเราอดเยอะแล้วเราแบบ
ถ้าฉันได้กินอันนี้ คงจะดีมีไหมในใจเรา
ไม่ค่ะคือแค่แบบแค่ ไม่ต้อง กินผักบุ้งที่แบบจำเจตลอด
แค่อยากให้แบบมีกับข้าวดีกินก็พอค่ะ

คุณแม่คะ เวลานั่งกินข้าวกันเห็นลูกต้องกินผักบุ้งเข้าไป
ไม่รู้กี่มื้อต่อกี่มื้อในเดือนหนึ่ง
แม่กับพ่อ เคยคุยกันเรื่องนี้แล้วรู้สึกไงกันบ้างคุณแม่?
ก็รู้สึกสงสารลูก แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กินมื้อนี้
แล้วพรุ่งนี้ก็จะไม่มีแรงที่จะไปหางานทำต่อ
ก็เลยต้องยังไงก็ต้องเอาข้าวเข้าท้องไปให้ได้
แล้วพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงหางานทำให้ลูกได้กินมากกว่านี้
คือความหวังว่าถ้าพรุ่งนี้มีงาน ค่ะ
เด็กก็จะได้กินได้ดีกว่าผักบุ้ง
แต่ถ้าไม่มีงานในวันรุ่งขึ้นก็กลับมาเข้าในทางเดิม
น้องกินผัดผักบุ้งที่แม่ผัดให้

พร้อมหน้าพร้อมตากันคืออร่อยใช่ไหม
อิ่ม ผัดผักบุ้งที่แม่ทำอร่อยไหม
กินเบื่อไหมถ้าสม
มันจะแบบกินแล้วเราจะรู้สึกว้าว ผัดผักบุ้ง

เอาล่ะ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะคะที่ที่จะต้องคุยกันนะคะในครอบครัวนี้
แต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าเกมกันก่อน
เพื่อให้อุ่นใจจะได้มีเงินติดกระเป๋าไปก่อนนะคะ
คุณแม่ก่อนจะร้องถามก่อนเลยว่า มีเงินเก็บบ้างไหมคะ

วันที่มาถ่ายรายการของเรานะวันปัจจุบันแม่มีเงินติดตัวมากี่บาท
ก็ถ้าเงินเป็นของตัวเองก็มีอยู่สามร้อยบาท

สามร้อยในครอบครัวนี้ถ้าอยู่ที่บ้านไปทำงานตามปกติเด็กไปโรงเรียนอยู่ได้กี่วันคะ

นี่คือมาจากจังหวัดอะไรนะคะ พิจิตร

มาถึงกรุงเทพนะคะมีเงินติดตัวสูงสุดนะคะสามร้อยบาท

ยินดีที่จะมอบความหวังยินดีที่จะมอบเงินทุนสู้ชีวิต
เพราะฉะนั้น เรามาถามเป้าหมายกันก่อน นะครับ

น้องกิ่งมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับในฐานะนักสู้รุ่นจิ๋ว
วันนี้ต้องการเงินทุน เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

กิ่งคะแปดหมื่นบาทเนี่ยมันช่วยอะไร

อย่างน้อยก็หนึ่งใช้หนี้ให้แม่

เกือบเกือบสองหมื่นบาทค่ะหนี้นอกระบบ
นี่นอกระบบที่เอามากินมาใช้กันเนี่ยนะ

ใช้นี่ตัดปุ๊บเลยอะสองหมื่นเหลืออีกหกหมื่น
สามหมื่นเอาเก็บไว้ เป็นทุนการศึกษาหนูส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ รักษาตัวพ่ออีกส่วนหนึ่งค่ะ
รักษาพ่อด้วยนะครับประมาณอีกสามหมื่นและอีกสามหมื่น
เอาไว้สร้างบ้านค่ะ

ฟังคำว่าเงินแปดหมื่นแล้วเขามาแจกแจงสัทยายใช้ได้เยอะมากเลยนะคะคุณป่า
แปดหมื่นบาทนี่ห้าเพลงเท่านั้น

ก็มาเริ่มต้นกันที่เพลงแรกเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่คือเพลงแรกของการแข่งขันในวันนี้นะครับ
น้องกิ่งเป็นอย่างไรบ้างเห็นมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง
คุ้นอย่างนี้ค่ะ เคยร้องแต่ว่าร้องเล่นเฉยๆไม่ได้ว่าเช็คเนื้ออย่างละเอียด
แล้วก็ไม่ได้ ร้องมาหลาย หลายปีแล้ว
กดดันไหมเพราะว่าเราก็อยากได้ตังค์
เวลาเราไปร้องประกวดในเวทีต่างตามงานวัดอะไรพวกนี้
อันนั้นมันก็กดดันแล้วณตอนนี้บนเวทีแห่งเนี้ย
มันกดดันกว่านั้นอีกกี่เท่า
เป็นสิบเท่าเลย เป็นสิบเท่า
ถ้าไม่มั่นใจจริงพี่เป๊กแนะนำว่าใช้ตัวช่วย

เพลงนี้ไม่ต้องถามครับว่าจะสู้หรือหยุดต้องสู้อย่างเดียว
ตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
บอกอะไรครอบครัวคะก่อนจะแข่ง จะทำให้เต็มที่ที่สุด คุณพ่ออยากบอกอะไรลูกสาว
คะ ก็ ยกให้เวทีให้แล้วทำ

มีใคร ไปช่วยลูกได้ตอนนี้ลูกต้องช่วยตัวเองเหมือนที่ลูกเคยทำมาแล้วล่ะ น้อง อวยพรพี่กิ่งหน่อย สู้ๆนะ อิม สู้ๆนะ ขอให้โชคดีนะครับน้องกิ่ง
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย
สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ
ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้
เพราะทั่วนาไร ดินแดง
เหยียบย่องเยื้องยาง
ปลายทางที่กรุงไทย
พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล
พอช่วยกันได้ ยังมีแรง
ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรง
จำต้องไปขายแรง
มากันแลง

กันตาย
ไม่ต้องห่วงเมืองหลวง

จงไว้ใจลูกสาว
งานหนักเบาลูกทำได้
พอมีเงินเดือน
จะรีบส่งไม่เสียดาย
ลูกจะหามาให้
เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ
เหยียบย่องเยื้องยาง
ลูกห่างก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมืองหลวง
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่

ในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่พ่อ
ลูกจะไม่ท้อ

รักที่สุดหัวใจค่ะ

ทำไมไม่มีงานจ้างร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเนี่ย

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง